แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปนี่เลยดีค่ะไปดูบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะคะ
จะมีการรับรางวัลกัน

เขาบอกว่าแฟนคลับของทีวีสามเนี่ยนะ
ช่องสามเนี่ยเขาโหวตกันเข้ามา
เข้าใจไหมแล้วการบวชก็จะมีหมดเลย
มีอย่างนี้เลยนะมีคู่จิ้นนะ
คู่จิ้นแบรี่กับยาย่าอะไรอย่างนี้นะต่างนานา
มีข่าวอ่านข่าวดีเด่น

แมได้หนึ่งแล้วก็ได้สามแซ่บด้วยกับเราอีกหนึ่ง
เท่านั้นเอง
ก็มีเยอะแยะเลยนี่แต่ว่าในงานนี้จ๊ะ

สองคนยายากับแบรี่ณเดชน์นั่นแหละ

ณเดชน์เขาก็บอกว่าประเด็นใครให้ไม่สำคัญ
แต่อยู่ที่ว่าคนได้รับนั้นชอบหรือเปล่า

ถามว่าให้ดอกไม้กับอะไร

เขายืนรออยู่หลังเวทีนะ
แล้วณเดชน์ยืนอยู่ข้างหลังนะ

พี่คิดว่าเขาจะเชิญพี่ม้าไปงานกับแม่

สามแซ่บมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว

บอกว่าทำอะไรบอกทำอะไร
บอกว่าเขาไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานจะมาทำอะไรกันได้ยังไงบน
อนะ